ศาสนาที่ดีต้องอยู่กับความเปลี่ยนแปลงให้ได้ครับ
ศาสนาที่อยู่กับความเปลี่ยนแปลงไม่ได้

มีใครยังใช้หนังสือบุตรสมุดข่อยอยู่ไหมฮะ

ทำไมเราจะต้องแช่อิ่มศาสนาเอาไว้กับ

ไล่ให้ขิดกันไปข้างนึงนะฮะ น้องพี่ หยุดหยุดขำคอ พี่นึกก่อน

จะมาประดิษฐ์เป็นถ้อยคำตลกขบขันเนี่ยมันไม่ใช่ หน้าที่ของสงฆ์ไม่น่าจะเหมาะสม ไม่น่าจะเหมาะสมนะครับ สวัสดีครับ ผมจตุรงค์จงอาสาครับ ทำงานด้านศาสนามาทั้งชีวิตครับ
เหมาะสมกับไม่เหมาะสม ผมว่าไม่ใช่ปัญหาของพวกเรานะฮะ
คุณจะเอาอะไรมาเป็นเกณฑ์วัด ทุกศาสนาบนโลก ผมไม่ได้พูดแค่ศาสนาพุทธอย่างเดียว
มันมีฟังก์ชันงาน สอง ฟังก์ชัน ซึ่งต้องทำควบคู่กัน
ฟังก์ชันงานเผยแผ่ กับฟังก์ชันของการ บำรุงรักษา

กันได้ เพราะว่าคุณเอาอนุรักษ์มาไว้ที่ฝั่ง
เผยแผ่ปุ๊บศาสนาคุณจะเป็นศาสนาดักดานทันที
ดังนั้นคือสองขาเนี่ยมันต้องไปคู่กัน เผยแผ่ก็คือเผยแผ่ฮะ
ก็ต้องให้เสรีนิยมเขาจัดการออกไปเพราะมันต้องเสรี
แต่ในขณะฟังก์ชันของการทนุบำรุงรักษา
ก็ต้องให้อนุรักษ์นิยมก็ทำซึ่งมันคนละส่วนงานกันครับ
ก็คืออุตสาหกรรมในการผลิตเด็กจากโรงเรียนบาลี
จนได้รับการโปรดเกล้าจากในหลวงรัชกาล

ดังนั้นไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่สำหรับผมนะสำหรับผมคือมันเป็นหน้าที่ของพระ
พอเมื่อคุณโตขึ้นคุณต้องสร้างเด็กรุ่นใหม่ขึ้นมา อันนี้เป็นเรื่องปกติ
ศาสนาที่ดีต้องอยู่กับความเปลี่ยนแปลงให้ได้ครับ ศาสนาที่อยู่กับความเปลี่ยนแปลงไม่ได้
นั่นก็เป็นศาสนาที่ไม่รอดครับ เหมือนกับช่องคุณก็ได้อะ
จากเมื่อก่อนนี้ช่องคุณธุรกิจหลักของคุณอยู่กับแท่นพิมพ์อะพอวันหนึ่งผ่านไปคุณก็ต้องเริ่มสู่ดิจิตอล
ต้องเริ่มทำคอนเทนต์ออนไลน์ ศาสนาก็เหมือนกัน มีใครยังใช้หนังสือบุตรสมุดข่อยอยู่ไหมฮะ
ใบลาน กระดาษสา โลกมันเปลี่ยนไปแล้วไงฮะ ทำไมเราจะต้องแช่อิ่มศาสนาเอาไว้กับเหมือนมะม่วงเหมือนมะดัน
ศาสนานะครับไม่ใช่มะม่วงไม่มาดันเราไม่จำเป็นต้องแช่อิ่มศาสนาก็ได้
เราต้องหาจุดยืนให้ชัด ซึ่งไอ้เรื่องพวกนี้มันไม่ใช่เพิ่งเกิดนะครับ
ไม่จำเป็นต้องฟังไม่จำเป็นต้องทน แล้วผมก็รู้สึกด้วยว่า นักบวชในประเทศนี้ไม่ต้องแคร์กับเสียงและคำวิจารณ์อะไรหรอกครับ
ช่วงรัชกาลที่สี่รัชกาลที่ห้าเนี่ยเราจะเจอปัญหาอย่างหนึ่งในสังคมไทยก็คือ
เขามองว่าช้อนส้อมเนี่ยเป็นของฟุ่มเฟือย แต่ในขณะนั้นเนี่ยนโยบายของทางบ้านเมือง
การใช้ช้อนส้อมรวมไปถึงช้อนกลางเนี่ย

เลยอยากให้คณะสงฆ์เนี่ยเป็นตัวอย่าง

ข้างหนึ่งก็บอกว่าช้อนส้อมเนี่ยเป็นเรื่องของเวรกรรม
เป็นเรื่องของความฟุ่มเฟือย

เป็นภิกษุเลวทรามไปถึงขนาดนั้นเลย

คุณยังจะไปก่นด่าพระหรือไปจับพระสึกไหมครับ

ยุคถัดมาอะไรอีกอะไฟฟ้าครับ
ผมจำได้ว่าช่วงประมาณรัชกาลที่

ญาติโยมก็ให้ใช้ไฟฟ้าเพราะมองว่าเป็นเรื่องดีเนาะ

กลางวันไม่อ่านหนังสือก็ใช่พอจะมาอ่านอะไรกลางคืน

แล้วผมถามว่าเนี่ยโลกผ่านมาอีกเกือบร้อยปีเนี่ย
คุณยังคิดว่าพระภิกษุที่ได้เข้าถึงไฟฟ้าเนี่ย
ยังเป็นภิกษุมักมากในกามคุณอยู่ไหมครับ?

สอนให้ยอมรับเกี่ยวกับความเปลี่ยนแปลงเสม

อนัตตาไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่มีตัวตน
แต่ปรากฏว่าโอ้โหชาวพุทธไทยเนี่ย

ใหม่ๆเราจะไปกีดกันเราจะไปหาว่าพระท่านเนี่ย

ดิสรัปชั่นใหม่เราจะไปกีดกันเราจะไปหาว่าพระท่านเนี่ย

ที่เดินสายเทศ ตามโรงเรียนต่างๆและประสบความสำเร็จ
มาสู่ระบบสตรีมมิ่งออนไลน์เหมือนกัน
อยู่ในโยทง YouTube อยู่ในสื่อต่างๆ อยู่ในพอดแคสต์ต่างๆ
แล้วผมถามว่าเนี่ยมันไม่ใช่มรดกทางธรรมเหรอ
แล้วในทางกลับกันไอ้คนที่ด่ามาตลอดเนี่ย
มรดกทางธรรม มรดกทางศาสนาของพวกมึงอยู่ไหน
มึงได้แต่ด่าแล้วมึงก็จากไป
มึงไม่ได้ให้อะไรกับสังคมโลกไว้เลย

ถือใบลานแกก็เทศแบบจารีตแกก็ทำ
อย่างผมผมเคยนิมนต์ท่านไพวันไปถือใบลานต่อหน้าโยมที่บ้านพักคนชราบางละมุงเนี่ย
ผมไม่เห็นมีใครจะตามไปให้กำลังใจแกแล้วครับ สองแสนห้า
คนกลับ happy มากกว่าที่ท่านไพวันมาตลกโปกฮาแบบนี้
ดังนั้นอย่ามาขิงกับพระความรู้สึกผมอะ

คุกทั้งแบบคุกจีวร คุกพระวินัย และว่าคุกอาราม
ดังนั้นผมว่าเขาเข้าถึงศาสนาเขาทุกลมหายใจเขาอยู่แล้วแหละ
เพราะเขาเลือกที่จะเดินมาสู่ทางนี้แล้ว
แต่ถามว่าใครจะปฏิบัติดีปฏิบัติไม่ดี แล้วแต่เขา
แต่ประเด็นคือถ้าเขาไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมายเลย

ผมว่าวิธีคิดอย่างนี้มันนอกจากจะไม่ได้ช่วยจรรโลงศาสนาให้ดีขึ้น
ผมว่ายังทำให้ศาสนาพังด้วยซ้ำ
ศาสนามันอยู่สูงมานานแล้วเนี่ยฮะ
เพราะสำนวนไทยโบราณก็จะใช้กันมาชัดคือเป็นพระเป็นเจ้ากับพระกับเจ้า
จริงๆเราจะต้องเรียก บุรุษผู้โกนผมใส่ชุดส้มๆตามหลักศาสนาพุทธ
เนี่ย เราต้องเรียกเขาว่าภิกษุ
จริงๆแล้วที่จริงเขาคือเป็นภิกษุเป็นนักบวช
พอเราไปยกท่านไว้ซะสูงปุ๊บเนี่ย

เราไปยกคนธรรมดาคนหนึ่งให้เป็นเหมือนตี่จูเอี๊ยะหรือศาลพระภูมิอะครับ
เราเลยเริ่มไม่ treat เขาเป็นคนแล้ว เรา treat เขาเป็นอะไรก็ไม่รู้อะ
ถึงเวลาเอาเข้าจริงๆปุ๊บ ยูก็ละเมิดสิทธิมนุษยชนเขาไปโดยไกลๆ
เช่น พอถามถึงนักบวชของสิทธิในการเลือกตั้ง
หรือแม้กระทั่งการเป็นพยานในในในศาลหลาย ๆ ครั้งเนี่ยแม้กระทั่งสายตาของกฎหมายยังมองเลยว่า
ว่าพระ เหมือนคนวิกลจริตอีกตามเคยเหมือนบุคคลเสมือนไร้ความสามารถไม่ควรจะมาเป็นพยานในศาล
หรืออย่างที่เมื่อก่อนนี้เคยมีเสรีนิยมบางคนเถียงกันว่าทำไมพระต้องมีสิทธิพิเศษในการนั่งเก้าอี้พิเศษตามโรงพยาบาลหรือเรือหรือรถเมล์
ผมว่ามันไม่ใช่เรื่องที่น่าจะภูมิใจเลยนะที่การที่พระภิกษุ ซึ่งเป็นผู้ชายทั้งแท่งแล้วต้องไปนั่งแย่งที่กับคนพิการคนชราคนท้องเนี่ย
ใช่ มันดูเหมือนสิทธิพิเศษ แต่จริง ๆ แล้วอะเขาแค่ classify คุณไว้กับกลุ่มบุคคลเสมือนไร้ความสามารถหรือเปล่า
เด็กรุ่นใหม่ก็สามารถอยู่ได้ด้วยตัวเขาเองอยู่แล้ว แต่ไอ้คนเผยแผ่เนี่ยจะมียุทธวิธียังไง ที่จะสามารถ ทำให้คนรุ่นใหม่หันมาสนใจได้ต่างหาก
หมายถึงว่าเราจะเป็นรัฐฆราวาสเราจะเป็นรัฐศาสนา หลักการง่ายๆอย่างเงี้ยประเทศเรายังสับสนปนเปและเอาไม่ถูกเลยผมพูดตรง

ชาชนก็มีหลายระดับครับ ก็ให้เขาค่อยๆไต่เต้ากันไป ท่านไพรวัลย์กับท่านสมปองก็เป็นหนึ่งบันไดบันไดหนึ่งวันหนึ่ง
เขาอาจจะฟังท่านสมปองท่านไพวันวันนี้เขาอาจจะ enjoy แต่อนา
ก็อาจจะไปหาหลักธรรมะที่มันดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น

สังคมไทยเราต้องหยุดคิดแทนคนอื่นมากครับ
เพราะถ้าเราคิดแทนคนอื่นมากไปเหนื่อยนะฮะ

แล้วก็เคารพเสียง สองแสนห้าหมื่น ที่ สองแสนห้าหมื่น ถึง สาม